นางงามจักรวาลเลยนะคะ ผมนึกว่านี่เป็นนางงามจักรวาล
ผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งคน เมื่อยี่สิบปีก่อน คุณผู้ชมคือวันนี้
แฟนนางงามอะคือบีบหัวใจมากนะคือตื่นเช้า
เพราะว่าถ่ายทอดสดตามเวลาบ้านเราก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า
โมงเช้าโอ้โหลุ้นให้อาแมนด้าตัวแทนสาวไทย
คุณอแมนด้าชาลิสานะคะเนื่องจากว่าในรอบพรีลิม
รอบเก็บคะแนนเธอทำได้ดีมากในทุกชุด
ทั้งชุดประจำชาติเอ่ยทั้งชุดราตรีดังนั้นเราก็เชื่อว่าโอ้โห
วันนี้มงที่สามต้องลงสาวไทยสิ คนไทยตื่นแต่เช้า
คือมันเป็นช่วงเวลาได้พักหายใจหายคอจากข่าวโควิดสิบเก้ากันบ้าง
ถูกต้องก็มีกำลังใจสดชื่นกันนานมาดูประกวดนางงามนะคะ
ตื่นมาเชียร์อแมนด้าคือไม่ได้หมายความว่าคนไทยจะแบบโอ้โห
ตั้งหน้าตั้งตาเชียร์สาวไทยของเรากันเองนะฮะค่ะทั่วโลกสื่อจากที่ต่างต่าง
เขาก็มองว่าโอ้โหคนนี้ตัวเต็ง หนึ่งในตัวเต็งใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ทำได้ดีมากนะคะนี่คือชุดราตรีนะคะ
มีการเปรียบเทียบว่าชุดราตรีชุดนี้คล้ายกับพี่ปุ๋ยพรทิพย์
ตอนที่ได้ Miss Universe เป็นชุดสีน้ำเงินแล้วก็มันคล้ายกัน สวยจริงจริงนะ
แล้วสวยมากแล้วต้องบอกว่าทำได้ดีมากอแมนด้าทำได้ดีทุกชุด
ทุกท่วงท่านี่นะคะเธอผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนะคะ
ครับแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ส่งกำลังใจไปให้เธอนะคะ
เพราะว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วจริงจริงครับ
ทีนี้ถามว่าห้าคนสุดท้ายประเทศไหนบ้างนะคะ
เป็นสาวลาตินสามคนจากเม็กซิโกเปรูบราซิลนะคะ
แอนเดรียเมซ่านะคะเธอจบวิศวกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ
ตอบคำถามคือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
คำถามก็คือถามว่าถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศ
คุณจะมีการควบคุมดูแลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศคุณยังไง
ครับคำตอบของเธอนะเธอตอบได้ดีมากนะคะว่ายังไงฮะ
บอกว่ามันไม่มีวิธีการไหนที่จะเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการรับมือ
อืมแต่สิ่งที่เธอจะทำและเธอให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการล็อกดาวน์
ครับเพราะป้องกันเอาไว้ก่อนก่อนที่จะสูญเสียคนของเรา
นี่นะคะอันนี้จังหวะที่ได้รับมงกุฎไปปกติจะต้องจับมือกันใช่ไหมคะ
เวลาเหลือสองคนก็ต้องลุ้นจับมือแต่เนื่องด้วยโควิดสิบเก้า
ก็เหมือนแบบอยู่กันห่างเป็นแอร์ฮักกอดกันแบบผ่านแอร์ผ่านอากาศไปก่อนนะคะ

ช่วงเวลาที่สาวงามจากเม็กซิโกคว้ามงกุฎไปครองค่ะ
ต้องแสดงความยินดีกับเธอด้วย นะแต่ว่าสาวไทยของเรานะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าเราให้ ใช่ค่ะ

พูดอ่านเขียนฟังภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว
ใช่ค่ะ นะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยคุณพ่อเป็นชาวแคนาดานะครับ
ก็มีภาษาอังกฤษที่เธอได้มาด้วย อืมอันนี้ค่ะดูผลงานของเธอนะคะ
คือเธอผ่านเวทีมาหลายเวทีคือเห็นความเป็นนักสู้อะค่ะ
อืมเธอก็เนี่ยคว้าตำแหน่งมาหลายหลายหลายเวทีเนี่ยนะคะ
และทำได้ดีทุกเวทีใช่เวทีนี้เธอก็ทำได้ดีนะฮะ
ทำได้ดีในทุกรอบด้วยซ้ำนะครับทุกผู้ชมครับ
ประสบการณ์ในการประกวดนางงามของเธอโปรไฟล์ของเธอเนี่ย

เป็นสิ่งสำคัญในการประกวดเวทีระดับชาตินะครับ
มีทีมเบื้องหลังที่เก่งมากนะ ฮะ ค่ะ
ทำให้แฟนนางงามเนี่ยคือตอนนั้นถึงขั้นแบบ
คิดว่าเธอต้องเต็งจ๋าแน่ในในการมีโอกาสคว้ามงในปีนี้นะ
โดดเด่นตลอดการเก็บตัวนะขึ้นเต็งหนึ่งในหลายโพลด้วยซ้ำ
กูรูนางงามทั่วโลกเนี่ยก็โหวตให้เธอเนี่ย
คือเรียกว่าเป็นนัมเบอร์วันเลยอะ นะ ใช่
เอาละเข้าสิบคนสุดท้ายก็ถือว่าเธอยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ
ก็ให้กำลังใจกันต่อไป ใช่ค่ะ คือแพ็คเกจจริงค่ะ
คือไม่รู้จะติตรงไหนเลยอะสวย
สวยจริงสวยมากเดินสวยมาก
ท่าหมุนท่าหันแบบเห็นไหมสุดมากสุดมากดูตานะ
ตอนที่ซ้อมให้อาแมนด้าเดินไงถ้าหมุนกี่องค์สงองศาอย่างนี้เขามีหมด

เมื่อสักครู่นี้ขนาดแหมอาแมนด้ามากับเรานี่เป็นลักษณะ
จริงแบบเพอร์เฟคมากจริง

โอ้โหทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังต้องให้กำลังใจเธอนะคะ
ก็รอเธอเดินทางกลับมาเดี๋ยวตอนนี้รอก่อนว่าเธอจะกลับมา
แล้วมากรุงเทพหรือว่าจะไปที่ภูเก็ตเลยนะคะ
แต่เธอก็ฝากขอบคุณนะคะแฟนชาวไทยนะคะ
เธอก็โพสต์ภาพของเธอเองภาพนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
สรุปก็คือเอาเป็นภาษาไทยข้างล่างนะจะได้ง่ายนะคะ
บอกว่าจะจดจำเวลานี้ตลอดไปนะคะ
เวลาที่คนไทยส่งพลังมาให้ด้ารักมากที่สุด
ขอบคุณและจะกลับไปหาให้เร็วที่สุดนะคะ
ที่เธอบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอก็ทำเต็มที่
เธอก็บอกว่าเวทีนี้เนี่ยมันเป็นเวทีสุดที่จะบรรยายจริง
ขอบคุณคนที่เชื่อมั่นในตัวเธอนะคะ
ขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนนะคะ
เธอบอกว่าเธอก็หวังว่าเธอทำให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจ
กับการทำหน้าที่ของเธอค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะกองประกวดบอกว่า
แมนด้ากับทีมงานจะกลับไทยเร็วๆนี้นะคะ
แล้วเธอก็ขอบคุณแฟนคนไทย
ที่ส่งกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีคลิปที่เธอขอบคุณแฟน
ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนด้าทำเต็มที่แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจ

ใช่ค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นเวทีประกวด
เดี๋ยวคงจะได้มีอะไรเพิ่มเติมออกมามากขึ้นนะ

กับที่สหรัฐก็จะแตกต่างกันอยู่หลายชั่วโมงอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับแล้วก็พูดถึงเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะเราทำได้ดีมากแล้วก็เข้ารอบลึก
คือแบบโอ้โหหลายคนนะก่อนหน้านี้ค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้าย้อนไปเอาสักไม่ไกลมาก
ในช่วงหลังมานี้นะครับเดี๋ยวดูเลยนะฮะ

น้องแน็ตอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์นะครับ
เมื่อปี สองพันสิบห้า ประกวดที่ลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกา
น้องแน็ตทำได้ดีมากชุดประจำชาติเป็นชุดตุ๊กตุ๊ก
จำได้ไหมคะน่ารักมากแล้วก็ได้รางวัลชุดประจำชาติไปด้วย
นี่นะฮะเข้ารอบสิบคนสุดท้ายในปีนั้น

ชุดน่ารักมาก นี่นะฮะ
ปีต่อมานะฮะน้องน้ำตาลชะลิตาปี
ใช่ค่ะ คุณน้ำตาลนี่หุ่นดีมากรอบชุดว่ายน้ำนี่โอ้โหได้รับเสียงชื่นชมเยอะมากจริงๆเดินสวยหุ่นดี นะฮะ
เป็นนางงามของไทยคนแรกในรอบหลายปีที่ทะลุไปถึงรอบตอบคำถาม
อีกท่านหนึ่งเห็นไหมฮะมาริยา โอ้โหดิฉันคิดว่ามงจะลงมาริยา
หนึ่งในทุกโพลของแบบทุกประเทศนะตอนประกวดปีนั้น
บอกว่ามาริยาต้องได้ต้องได้มงกุฎ
แต่ว่าไม่ถึงสามถึงห้าคนสุดท้าย
เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะเข้าถึงรอบสิบคนสุดท้าย
แล้วก็ฟ้าใส ฟ้าใสนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ประกวดที่แอตแลนตาของสหรัฐนะครับ
แต่เรียกว่าสวยทุกคนนะ มากความสามารถทุกคน ทุกคน จริงค่ะทำได้ดีมากทุกคน
แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเข้ารอบลึกตลอดเลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะก็ส่งกำลังใจ
แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าลุ้นต่อตอนเด็กอยากเป็นนางสาวไทย

ต้องให้คุณเข็มมาสอนมายืนเนี่ยแล้วตอนนี้

เป็นความฝันตอนเด็กจริงว่าอยากเป็นนางสาวไทย
เห็นไหมนี่อันนี้ปีที่เท่าไหร่เขมสอนหนูขาวจากไทยแลนด์
ส่วนสูงไม่ได้จริงอยากเป็นมากเลยอะ

ทีนี้มาดูกูรูนางงามที่เขาพูดถึงการประกวดในครั้งนี้หน่อยนะคะ
คุณแอนนาทีวีภูนะคะก็ได้มีการคุยกับคุณลูกเกดเมธานีด้วย
ท่าเดินท่าหมุนให้กับคุณอาแมนด้านะคะ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่ากูรูนางงามเขาจะว่ายังไงบ้างค่ะ
มีมงกุฎแล้วนะคะมงกุฎพร้อมแล้วนะคะ
ปีนี้คือเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนรูปแบบ

เขามี keyword ขึ้นมาคำหนึ่งว่า
ที่เราจะได้เห็นก็ได้

ถ้าเกิดเข้าไปแล้วสวยขนาดนั้น

ดังนั้นก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ

ถ้าพูดถึง performance ของ ใช่ค่ะเป็น มุมมองส่วนตัวค่ะด่าแอนนาได้เลย
นี่แหละฮะก็วันนี้คนไทยก็ให้กำลังใจกันเยอะแหละครับ
น้องอาแมนด้านะครับยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป

ทีนี้มาดูกำลังใจที่เหล่าคนบันเทิงนะฮะได้ส่งไปถึงอแมนด้านะครับท่านผู้ชมครับ
หลายท่านฮะเท่าที่เรารวบรวมมาได้กันแล้วกันนะฮะ

โพสต์ภาพน้องอาแมนด้าพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบว่าที่หนึ่งในใจคนไทย
คุณตายอรไทยนี่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
นำภาพของอแมนด้ากับ ตัวเองในชุดราตรีสีฟ้า
โพสต์ในไอจีนะชื่นชมว่าสวยเก่งทำเต็มที่แล้ว
มีหลายคนครับอย่างคุณบุ๋มประนัดดา น้องแก้มวิชญานีคุณหญิงรัฐา
ก็ส่งกำลังใจให้กับอาแมนด้าหลังจากจบการประกวด
อีกหนึ่งกำลังใจดีก็คือสาวรุ่นพี่นางงามนะฮะ

ลุกฝนทิพย์ก็โพสต์ภาพตัวเองสวมมงกุฎ
แล้วก็เผยความรู้สึกช็อกที่น้องอาแมนด้าพลาดมงกุฎ
แล้วก็เขียนบรรยายให้กำลังใจเธอบอกว่า
ตัวเธอก็เข้าใจความรู้สึกผิดหวังที่เคยเจอเมื่อสิบปีก่อนเหมือนกัน
น้ำตาลชะลิตาก็ฝากกำลังใจดีถึงอแมนด้าด้วยนะครับ

ตานก็อยากจะบอกอแมนด้าว่าเก่งมากๆแล้ว
แล้วก็เป็นสายสะพายที่แบบแกร่งแล้วก็พร้อมทุกอย่างจริง

คือทุกคนเนี่ยคนไทยทุกคนภูมิใจในตัวอแมนด้า
มากภูมิใจในที่เรามีสายสะพายไทยแลนด์ที่แบบแข็งแกร่งขึ้นทุกปีนะคะ
ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้อแมนด้าต่อไป
ว่าจะทำอะไรในทุกๆเรื่องนะคะ ก็สู้ๆนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้กำลังใจน้องอแมนด้ามากๆเลยนะคะว่าน้องสุดยอดแล้วก็เต็มที่มากๆเลย ถึงแม้จะไม่ได้มงกุฎหรือรางวัลกลับมานะคะ แต่อยากบอกว่าพวกเราภาคภูมิใจในตัวน้องมากๆ แล้วก็พวกเรารู้ว่าน้องตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากแค่ไหนนะ อ่า ถ้าน้องฟังอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องคงได้กลับมาที่เมืองไทยนะ ค่ะ